ไปต่อกันที่อีกหนึ่งผลงานที่กระหึ่มโลกมากๆนะครับ
สำหรับทีมวอเล็กบอลสาวไทยเมื่อวานนี้ก็สามารถที่จะเอาชนะโปแลนด์ สามต่อสอง เซตนะครับ
ก็สำคัญมากๆนะครับชัยชนะนัดนี้ของทัพสาวไทยแม้ว่ายังไม่สามารถที่จะการันตีไปโอลิมปิกนะครับ
แต่การชนะในนัดนี้เนี่ยมีผลต่อการเก็บคะแนนอันดับโลกนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ทีมไทยเองอยู่อันดับสิบสามของโลกนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวอีกโปรแกรมสามนัดที่เหลือจริงๆแล้วเราถือว่ามีโอกาสที่จะเก็บชัยชนะได้นะครับ
หลังเกมเมื่อวานนี้นะครับโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้สอนทีมวอลเลย์บอลสาวไทยครับ
ก็ชื่นชมนักกีฬาทุกคนเลยที่ร่วมแรงร่วมใจจนสามารถชนะได้นะครับ
จุดเปลี่ยนทีมชาติไทยก็คือการเปลี่ยนเอาวิภาวีสีทองลงมาช่วยเกมนะครับ
จากชัยชนะนัดนี้ทำให้ไทยเนี่ยได้คะแนนเพิ่ม เก้าจุดหกเจ็ด นะครับ มีเพิ่มเป็น สองร้อยเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง คะแนนนะครับ
ขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบสาม ของโลก โปรแกรมนัดต่อไปของทีมไทยจะพบกับสโลวีเนียนะครับ
ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้ก็แข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีตามเวลาประเทศไทยครับ
หลังเกมอัชรพรก็กล่าวว่าต่อให้เราแพ้มาสามนัดติดต่อกันแล้วนะครับทุกคนก็ยังพยายามสู้อย่างเต็มที่แล้วก็ยังอดทน
สามารถคว้าชัยชนะได้สำเร็จพร้อมชื่นชมวิภาวีที่ลงมาแล้วช่วยทีมได้มากๆจริงๆนะครับ
วันนี้สองเก่งมากที่สองสามารถแบบว่าลงมาแล้วก็สามารถช่วยทีมได้ได้ดีมากๆค่ะ
ดีใจกับเพื่อนร่วมทีมทุกคนดีใจกับโค้ชดีใจกับทุกคนที่เราแบบไม่ยอมแพ้ต่อให้เราจะแพ้มาสามแมตช์ติดแล้วแต่ทุกคนยังแบบพยายามแล้วก็สู้แล้วก็ยังอด
วันนี้อีกไฮไลท์ครับก็โซเชียลแซวกันยกใหญ่ครับว่าชัยชนะนัดนี้เนี่ยมาจากพี่คนนี้หรือเปล่าครับที่ไปถือป้ายอันนี้แหละครับ
ก็ถ้าอ่านดูเนี่ยก็จะบอกว่า เลี้ยงหมูกระทะทั้งทีมครับถ้าชนะชนะในแมตช์นี้แล้วชนะจริงๆด้วยนะครับ